ที่สร้างตำนานที่คุณชนะบอกไปนักเตะทีมชาติหลายคนต้องผ่าน
รายการนี้แล้วก็สร้างนักเตะดังมาแล้วมากมายครับติดตามจากรายงานครับ
เป้าหมายที่สูงสุดก็คือได้แชมป์ครับ
แล้วก็จะได้แบบนักเตะยอดเยี่ยมครับ

มาประดับวงการหลายต่อหลายราย หรืออาจกล่าวได้ว่าฟุตบอลโค้กคัพ
คือเวทีสร้างรากฐานสำคัญสำหรับนักฟุตบอลทีมชาติไทย

ฟุตบอลเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยโค้กคัพ
ดำเนินการแข่งขันขึ้นครั้งแรกเมื่อ สามสิบหก ปีที่แล้ว
ด้วยความร่วมมือกันระหว่างกรมพละศึกษาและสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
รวมถึงบริษัทไทยน้ำทิพย์จำกัด กำหนดให้นักเตะอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีลงแข่งขัน
นับแต่นั้นมาฟุตบอลรายการนี้คือมนต์เสน่ห์ให้ฟุตบอลเยาวชน
ได้รับความสนใจจากผู้มีฝันอย่างกว้างขวาง และไม่ใช่เพียงแค่ทีมในระดับกรุงเทพมหานคร
ฟุตบอลโค้กคัพ ยังสร้างนักฟุตบอลระดับภูธร สานฝันการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ
อย่างโชคทวีพรหมรัตน์หรือธวัชชัยดำรงอ่องตระกูล ที่ได้ก้าวมาสู่จุดสูงสุดของการเล่นฟุตบอลในเวลาต่อมา
ในการแข่งขันฟุตบอลโค้กครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โรงเรียนราชวินิตบางแก้ว
ตัวแทนจากจังหวัดสมุทรปราการ ก็ได้พิสูจน์ตนเองบนเวทีระดับประเทศเช่นกัน
กับการเป็นทีมแรกจากต่างจังหวัดที่คว้าแชมป์ฟุตบอลรายการนี้
กำเนิดนักเตะฝีเท้าดี อย่างกำพลปฐมอัคกุล และธวัชชัยบุพศิริ
ซึ่งนี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทีมภูธรเริ่มตระหนักว่า พวกเขาก็สามารถรวมทีมสร้างความสำเร็จ
ไม่แตกต่างจากทีมในเมืองหลวง เพราะว่าถ้าได้ผ่านเวทีโค้กคัพแล้วเนี่ย
เด็กเขาจะมีความรู้สึกว่าเขาได้ก้าวไปสู่การเล่นฟุตบอลอีกระดับหนึ่ง แล้วก็มีโอกาสที่จะเจริญเติบโตด้านฟุตบอลไปสู่ระดับ
เยาวชนเยาวชนทีมชาติหรือทีมชาติในอนาคต ซึ่งสังเกตได้ว่า เอ่อ
เด็กที่มาจากเยาวชนโค้กคัพเนี่ยขึ้นไปสู่สู่ทีมชาติชุดใหญ่หลายคนนะครับ
ส่วนราชวินิตบางแก้วนั้นก็ ถือว่า รายการโค้กคัพนี้เป็นรายการที่
ทำให้เรามีโอกาสนะครับเด็กทั้งเด็กทั้งโค้ชได้มีโอกาสเอ่อ
ก้าวไปสู่ในระดับ ที่สูงกว่าบอลนักเรียนทั่วไปครับ
จากนั้นฟุตบอลโค้กคัพได้ให้ความสำคัญกับทีมจากทั่วประเทศมากยิ่งขึ้น
ด้วยการปรับเปลี่ยนรูปแบบการแข่งขันมาเป็นรูปแบบสโมสรอาชีพ
และมีการชิงแชมป์ในแต่ละภูมิภาค ก่อนเข้าสู่รอบชิงแชมป์ประเทศไทย
นั่นจึงทำให้สโมสรในทุกระดับของประเทศไทยได้มีส่วนร่วมกับการแข่งขัน
กลายเป็นเสน่ห์ให้นักเตะผู้มีความฝันได้ก้าวมาสานความสำเร็จอย่างเต็มรูปแบบ
โค้กครับเป็นอีกหนึ่งรายการที่เป็นรายการหลักของประเทศนะครับ
สำหรับฟุตบอลเยาวชนซึ่งจะเห็นว่าในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ย
นักฟุตบอลในต่างจังหวัดได้มีโอกาสคัดเลือก
ทั้งตั้งแต่ในรอบจังหวัดนะครับแล้วก็เป็นในรอบภาค
แล้วก็ในรอบประเทศซึ่งมีแปดทีมเป็นการเปิดโอกาสให้เอ่อ
เด็กเยาวชนได้มีโอกาสแสดงออกทางด้านกีฬาครับ
กล่าวได้ว่ามนต์ขลังของฟุตบอลโค้กคัพไม่ได้อยู่เพียงแค่ความสนุกในเกมการแข่งขัน
แต่ยังรวมถึงมนต์เสน่ห์แห่งการสร้างผู้เล่นหน้าใหม่ขึ้นมาประดับวงการ
อย่างกว้างขวางและเท่าเทียม
จนเป็นส่วนสร้างให้ฟุตบอลไทยแข็งแกร่ง
ด้วยความมั่นคงอย่างยั่งยืน
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน